นพปฎลมหาเศวตฉัตรเป็นเครื่องประกอบพระบรมราชอิสริยยศที่แสดงความเป็นพระมหากษัตริย์ ที่ทรงรับบรมราชาภิเษกแล้ว
สื่อความหมายว่า ทรงได้รับอำนาจปกครองครอบคลุมดินแดนและประสบนิกร
เช่นเดียวกับที่คนไทยมีคำเรียกพระมหากษัตริย์ว่าพระเจ้าอยู่หัว อันสื่อถึงพระราชสถานะว่าเป็นพระประมุข
และโดยนัยยะเดียวกัน ก็ต้องทรงแบกรับพระราชภาระหน้าที่ของพระประมุข ที่จะนำพาประเทศและประชาชน ไปสู่ความเจริญก้าวหน้าและสงบร่มเย็น
ในปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แม้จะทรงอยู่ในพระราชสถานะสูงสุด
แต่ก็ชื่นพระราชฤทัย ยามได้ใกล้ชิดกับประชาชน ทรงรองรับทุกสุขของพวกเขาไว้
ประดุจทุกสุขของพระองค์เอง โครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา สื่อได้ถึงพระ
เฉกเช่นเดียวกับพระตำหนักในภูมิภาคต่างๆ ได้ทำหน้าที่เป็นฐานการทรงงาน
พร้อมกับสื่อกระแสความร่มเย็นแห่งพระเมตตา ให้ราษฎรในที่ห่างไกล รู้สึกอบอุ่นใจ
การสร้างถนนห้วยมงคล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เป็นโครงการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริโครงการแรก ในปี สองพันสี่
และค่อยๆเพิ่มพูนขึ้นตามวันเวลา จนถึงวันนี้กว่า สามพัน โครงการ
คือข่ายใยรองรับความทุกข์ยาก ที่ถักทอด้วยพระปรีชาสามารถ และพระราชฤทัยเมตตา
ยิ่งกว่านั้น ด้วยพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกล
ได้ทรงคิดค้นแนวทางการพัฒนาประเทศไว้หลายๆด้านดังเช่น
ทฤษฎีใหม่ขั้นที่หนึ่ง สอง และสาม เป็นกลวิธีแก้ปัญหา
ให้เกษตรกรสามารถเลี้ยงชีวิตได้ในที่ดินจำกัดและขาดแคลนน้ำ
จากทฤษฎีใหม่ขั้นที่หนึ่ง มาถึงขั้นสองรวมกลุ่มกัน
และพัฒนาต่อด้วยขั้น สาม ประสานความร่วมมือกับภาคเอกชน
อันจะส่งผลไปสู่การสร้างสารให้ความเป็นประเทศเกษตรกรรมของไทย
ก้าวหน้าและยั่งยืน
การบรรเทาปัญหาจราจรของกรุงเทพมหานคร ทั้งระยะสั้น และด้วยระบบเครือข่ายระยะยาว
การศึกษาค้นคว้าด้านพลังงานทดแทน
ทรงศึกษาทดลองและจัดตั้งโครงการใช้แก๊สโซฮอล์เป็นตัวอย่างแก่ประชาชนมากว่า ยี่สิบ ปี
จนถึงโครงการวิจัยและทดลอง ผลิตและใช้ไบโอดีเซล จากน้ำมันปาล์มและพืชน้ำมันชนิดอื่น ๆ
ที่จะเป็นข้อมูลการศึกษาด้านพลังงานทดแทน ต่อเนื่องไปในอนาคต
ถึงวันนี้เป็นที่ประจักษ์ว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ
เพื่อประโยชน์สุขของมหาชน มาอย่างสมบูรณ์ งดงาม ทรงเป็นพระเจ้าอยู่หัว ที่อยู่ทั้งในหัวใจและชีวิตของประชาชน
ชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐได้นำเสนอเป็นพิเศษ อีกจุดหนึ่งที่น่าจะนำเสนอในที่นี้ก็คือ เมื่อฉ
วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ที่ นำมาแสดง หลายจุดหลายมุม
ภาพประทับใจที่ผู้คนได้เห็นกันทั่วไปตลอดหลายทศวรรษคือ
ภาพที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เสด็จพระดำเนินจุดต่างของประเทศไทย
นอกจากทรงแผนที่แล้วเนี่ย
จะทรงสะพายกล้องส่วนพระองค์ไปทุกพื้นที่

ท่านก็ทรงถ่ายภาพ ด้วยพระองค์เองนะครับ
มุมมองและศิลปะส่วนพระองค์ในการถ่ายภาพเนี่ย
เป็นเรื่องที่ทุกผู้คนเนี่ยประทับใจนะครับ
แล้วมีการถ่ายทอดเรื่องนี้ออกไป เรื่อยๆนะครับ

อย่างเช่นเมื่อคราวน้ำท่วมกรุงเทพในปี สองพันห้า
ทรงถ่ายภาพจุดน้ำท่วมต่างๆ
ไว้เป็นเรื่องที่จะทำแผนป้องกันน้ำท่วมในครั้งต่อไป
หรือภาพภูมิประเทศที่เสด็จไปเยี่ยม
ทรงพบเห็นอะไรที่เหมาะสม
ในการที่จะสร้างฝายสร้างเขื่อนแหล่งน้ำนะครับ

แล้วก็จัดเป็นหมวดหมู่มีหมายเลขประจำภาพ
ตลอด หกสิบห้า ปีของการครองราชย์ใน

จนถึงช่วงนี้นะครับ
มีภาพฝีพระหัตถ์มากมาย
ที่สะท้อนให้เห็นความผูกพันระหว่าง พระเจ้าอยู่หัว
กับคนไทยทั้งแผ่นดิน
ทุกแห่งที่เสด็จไปเยี่ยมเยือนนั้น
จะมีประชาชนมารอเฝ้ารับเสด็จกันมากมายนะครับ
ขณะเดียวกันพระองค์ก็ทรงบันทึกภาพบันทึกเหตุการณ์ของราษฎร

สะท้อนให้เห็นถึงความรักความห่วงใย ใน
พระมหากษัตริย์ที่มีต่อราษฎร
พระปรีชาสามารถทางด้าน ถ่ายภาพนี้นะ
ในตอนเริ่มแรกอาจจะเป็นการถ่ายกล้องธรรมดา
การถ่ายภาพยนตร์การถ่ายภาพสไลด์เป็นจุดเริ่มต้น
ที่ทำให้ทรงศึกษาและฝึกฝนเทคนิคในการถ่ายภาพอย่างจริงจังนะครับ
ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ พระองค์ทรงได้รับพระราชทานกล้องนะครับ
จากสมเด็จพระราชชนนีคือสมเด็จย่าที่ประชาชนชาวไทยเนี่ย
อันนี้เป็นประวัติศาสตร์ และพระองค์ทรงเป็นศึกษาด้วยพระองค์เอง เพราะเป็นกล้องลักษณะ เป็นกล่องสี่เหลี่ยมประเทศทำในประเทศอังกฤษ

จึงต้องใช้ความชำนาญเป็นอันมากในการถ่ายภาพ
ก็ผู้คนจะเห็น พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยทรงสะพายกล้องฉายภาพสมเด็จพระบรมราชินีนาถ

จะสังเกตเห็นได้ชัดเจนทีเดียวนะครับว่าในตอนเริ่มต้นก็ทรงถ่ายภาพทั่วไป
ถ่ายภาพในครอบครัวถ่ายภาพทูลกระหม่อมทั้งสี่พระองค์
ถ่ายภาพ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในพระอิริยาบถต่างๆกัน
เป็นภาพที่สวยงามนะครับเป็นภาพของครอบครัว
เป็นภาพใน วัยเยาว์ของ พระเจ้าลูกเธอและพระเจ้าลูกยาเธอ
รวมกันบ้างแยกกันบ้างนะฮะมีรูปดีๆอย่างเช่นรูปสมเด็จพระบรม
สมัยทรงพระเยาว์ทรงขี่สามล้อ ประทับสามล้อด้วยพระองค์เอง
รูปสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาในวโรกาสต่างๆนะครับ
สิ่งเหล่านี้เป็นภาพที่ประทับใจแก่ผู้พบเห็นนะครับในความน่ารักนะครับ
แต่เมื่อหลังจากผ่านการทรงงานที่เป็นพระราชกรณียกิจที่สำคัญเนี่ย
กล้องถ่ายรูปของพระองค์ จะแปลเปลี่ยนหน้าที่จากภาพความสุขของครอบครัวเนี่ย
มาเป็นภาพเพื่อความ แก้ปัญหา
ความทุกข์ยากของราษฎร เป็นเรื่องจริงเรื่องจังที่
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงใช้ กล้องส่วนพระองค์เนี่ย
ไปบันทึกทุกสิ่งทุกอย่างที่ทรงประสบพบเห็นด้วยสายพระเนตร
แล้วก็มาจัดเรียงร้อยเป็นเรื่องราว
เพื่อเป็นแผนที่จะออกพระราชดำริในการแก้ไขปัญหาให้แก่ทวยราชทั้งหลาย
ที่ลำบากยากแค้นให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
มีพระดำรัสไว้ที่น่าสนใจเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ที่ระบุว่า
การถ่ายรูปนั้นไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายรูปให้เป็นศิลปะ
หรือเป็นเทคโนโลยีชั้นสูงอะไร
เป็นเพียงแต่กดชัตเตอร์สำหรับเก็บให้เป็นที่ระลึก
แล้วถ้ารูปนั้นดี มีคนได้เห็นแล้วก็พอใจ
จะเป็นการเผยแผ่ไปให้ความสุขแก่ผู้ได้ดู
เพราะว่าเขาชอบ หมายความว่า ให้เขาได้มีโอกาสได้เห็น
ทัศนียภาพที่เขาไม่ค่อยได้เห็น หรือมุมที่เขาไม่ได้เห็น
เป็นการแผ่ความสุขให้เขาอีกทีหนึ่ง ซึ่ง
เป็นจุดประสงค์ของการถ่ายรูป
สิ่งเหล่านี้นี่คือการสะท้อนศิลปะของการถ่ายรูป
ที่พระองค์ท่านเคยตรัสไว้

การถ่ายรูปกลับกลายเป็นเครื่องมือสำคัญ

ทรงบันทึกภาพทั้งหลายด้วยพระองค์เอง
แล้วก็จัดหมวดหมู่ จัดเรื่องราว

ในการวางแผนโครงการต่าง
ในการจัดการแหล่งน้ำ
ในการจัดการเกี่ยวกับการเกษตร
เพื่อให้ประชาชนของพระองค์ท่านเอง

นี่เป็นการสะท้อนให้เห็นถึง
พระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มีต่อประสบกรณิกรชาวไทยอีกด้านหนึ่ง
ในวันที่สุดของบาปเกษตร

เรื่องราวการเทิดพระเกียรติ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ได้นำมาเสนอเนี่ยมีอยู่มากมายนะครับ
เรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับประจำวันที่ ห้า ธันวาคม
พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ
เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ได้นำเสนอเรื่องโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดานะครับ
เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจทีเดียวครับเพราะว่า
เป็นที่ทราบในหมู่ประสงค์นิกรทั้งหลายอยู่แล้วว่า
สวนจิตรลดาหรือพระตำหนักจิตรลดาละโหฐาน
พื้นที่หนึ่งตารางกิโลเมตรบริเวณที่ตั้งนะฮะตรง
แถวระแวกพญาไทใกล้กับวัดเบญจมบพิตร
เป็นที่ประทับถาวรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เป็น บ้าน ของ ในหลวง
ซึ่งธรรมดาองค์พระประมุขของประเทศ
ย่อมจะต้องมี ที่ประทับที่ความเป็นอยู่ที่
คนก็คาดคิดว่าจะต้องหรูหราฟุ่มเฟือย
แต่ที่จริงหาได้เป็นเช่นนั้นไม่
พระองค์ได้ทรงอุทิศ พื้นที่ส่วนใหญ่

ในการที่จะทำเป็นโครงการต่าง
เพื่อขยายผลนำไปสู่การช่วยเหลือประชาชน
ในทุกภูมิภาคที่ธุรกันดาร
ทั้งนี้จากการที่ได้เสด็จพระราชดำเนิน
ไปทรงเยี่ยมประสงค์นิกรในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศเนี่ย
ทรงมีพระประสงค์ที่จะให้ประชาชนเนี่ย
มีการอยู่ดีกินดีมีอาชีพนะครับ
ส่วนใหญ่ก็คืออาชีพการเกษตร
ซึ่งเป็นอาชีพหลักของประเทศไทย

โครงการสวนจิรดาซึ่งเป็นโครงการสวนพระองค์
จึง มุ่งเน้นการดำเนินงานที่ยึดหลักที่เรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียง
ซึ่งเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรอย่างยั่งยืน
การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม
ศึกษาวิจัยเกี่ยวกับการแปรรูปผลผลิตต่างๆ
เพื่อลดการนำเข้าจากต่างประเทศ
นำวัสดุเหลือใช้ มาของเกษตรกรเนี่ยมาทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด
ในสถานที่ หนึ่ง ตารางกิโลเมตร
มีสักกี่คนที่จะทราบว่า
ล้อมรอบรั้วที่สวยสง่ากลางกรุงนั้น
มีทั้งนาข้าว มีทั้งโรงสี
มีทั้งทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์เลี้ยงวัว
รวมไปถึงโรงงานผลิตนมผงอันทันสมัย
โรงงานผลิตปุ๋ยผลิตถ่านด้วยแกลบ
โรงงานผลิตแก๊สจากมูลสัตว์
บ่อเลี้ยงปลาโดยเฉพาะยิ่งปลานิลนะครับ
สิ่งเหล่านี้แหละครับ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มีพระราชประสงค์จะให้กิจการทั้งหลายที่เกิดขึ้นมีผลดี

สามารถที่จะขยายผลได้อย่างชัดเจน
ไม่จะต้องทดลอง ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ
เป็นแบบอย่างให้เกษตรกรผู้สนใจในแต่ละสาขาอาชีพเนี่ย
ได้เดินตามรอยพระยุคลบาท
ในการที่ รับคำแนะนำพระราชดำริต่างๆ
ไปประกอบอาชีพได้อย่างบรรลุผลสมบูรณ์นะครับ
โครงการส่วนพระองค์ในสวนจิตรลดาเนี่ย
ก็มีประชาชนไปเยี่ยมชมไปอะไรต่ออะไรได้ทุกวัน
อย่างโครงการโคนมเนี่ยนะครับ เกิดจากโคเพียง หก ตัวนะครับ
ที่มีผู้ทูลเกล้าถวายมาหลังจาก แม่โค ที่ ตกลูกแล้วก็มีน้ำนม
ก็ มีการแปรรูปเป็นนมผง มีการนำน้ำนมโค ออกมาทำบรรจุขวด
ขายให้ข้าราชบริพารในสวนจิตรลดาในราคาถูกแสนถูกนะครับ
และในเวลาต่อมาเมื่อมีการถวายโคให้พระองค์เพิ่มขึ้นนะครับ
ก็ต้องขยายตัวแปลงปลูกหญ้าเพื่อเลี้ยงโคเนี่ยมากขึ้น
แปลงปลูกหญ้าแปลงปักดำ หญ้าที่จะเลี้ยงโคเนี่ย ผลิตนมสดออกมานะครับ
เกษตรกรก็มีการนำนมผลผลิตจากของตัวเองเนี่ยมาขายนะครับ
โดยพระองค์ทรงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ จัดสร้างโรงงานนมผงสวนดุสิตขึ้นมา
ทางเกษตรกรพอนำมาขายเนี่ยด้วยความที่ต้องการอยากจะสนองพระราชดำริ
ก็จะขายในราคาที่ถูก ต่ำกว่าราคาตลาด
แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบอกว่า ไม่ได้ ต้องรับซื้อในราคาตลาด
จะมาขายให้ถูกกว่าเนี่ยไม่ได้ เดี๋ยวใครไม่รู้จะไปพูดว่าในหลวงกดราคานมสดเกษตรมันจะไม่ดี
ฉะนั้นเกษตรกรเนี่ยซึ่งตั้งใจที่จะถวาย แต่ว่าก็ต้องยอมรับในพระดำริอันนี้นะครับ
โรงงานโรงนมผงสวนดุสิตเนี่ยจึงผลิตนมผงนานาชนิดออกจำหน่ายมากมาย
รสหวานรสจืดโครงการอันนี้นะครับว่าไปแล้วเนี่ยดำเนินการไปซื้อในราคาตลาดขายในราคาต่ำกว่าตลาด
เห็นไหมครับ อันนี้ถ้าจะคิดทางบัญชีแล้วเนี่ยจะต้องขาดทุน
แต่ว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็บอกว่านี่เป็นโครงการทดลองไม่ได้หวังแสวงหากำไรอะไรเลยนะครับ
อันนี้ เป็นอีกอันหนึ่งที่ เราควรจะภาคภูมิใจในสายพระเนตรในพระราชปณิธานที่จะช่วยราษฎรจริงๆ
ถัดจากเรื่องนมผงก็จะมีอีก เป็นฉางข้าวขนาดใหญ่
เก็บข้าวได้มากมายถึงห้าร้อยเกวียนนะครับ
มีการออกแบบมาเป็นฉางข้าวเป็นโครงการตัวอย่างนะครับ
ข้าวส่วนใหญ่เนี่ยนะที่สีจากฉางนี้ส่วนหนึ่งก็เป็นเครื่องเสวย
และขายให้ข้าราชบริพารตลอดส่งไปให้โรงพยาบาลจุฬา นะครับเพื่อจะเลี้ยงคนไข้นะครับ
สิ่งเหล่านี้เป็น สิ่งที่มีผลต่อเนื่องอย่างเช่นเรื่องเรื่องข้าวก็มีแกลบ
มีแกลบก็เอาไปทำถ่านไปทำปุ๋ยนะครับ
แม้แต่ในข้าวในนาแปลงสาธิตเนี่ยพระองค์ก็ทรงปักดำด้วยตนเองนะครับ
หลังจากมีงาน แรกนาขวัญแล้วเนี่ย
ทรงโปรดเกล้าให้พญาแรกนาและเทพีเนี่ย
ที่เสร็จจากพิธีในท้องสนามหลวง
ให้ไปหวานข้าวในนาทดลองสวนจิตด้วย
พระองค์ก็ทรงเสด็จเป็นประธาน
และเสด็จไปดำนาด้วยพระองค์เองด้วย

ถ้าใครไม่รู้ก็ คิดว่า
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราอยู่สุขสบาย
ที่จริง พระสกนิกรลำบากยากแค้นอย่างไรเนี่ย
ท่านก็ได้สัมผัสได้มีความเหนื่อยยาก

ไม่แตกต่างไปจากประชาชนทั่วไปเลย
ในเรื่องการที่ทรงทดลองเรื่องการเกษตรเนี่ยนะครับ

คือตอนที่ทรงหวานข้าวด้วยพระองค์เอง

ท่านผู้หญิงบุตรีวีระวัยทยะรองราชเลขาธิการ
เคยเล่าเรื่องไว้นะครับว่า
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพูดถึงเรื่อง

เสนอแนวทางมีพระดำริให้ทำ
เรื่องการปลูกพืชอะไรต่ออะไร

การไปแนะนำชาวบ้านชาวนาให้ทำ
ในสิ่งที่เขาอาจจะไม่รู้นะครับ
ถ้าเราไม่ได้ทดลองทำด้วยตัวเอง
ให้รู้ซึ้งชัดเจนซะก่อน
แล้วจะไปบอกเขาได้อย่างไรนะครับ

พระองค์ทรงกระทำอะไรหลายๆอย่าง

ในเนื้อหาที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐได้นำเสนอนะครับ

ประเภทแรกคือโครงการที่ไม่ใช่ธุรกิจ

หน่วยงานราชการเอกชน
สนองพระราชดำริเกี่ยวกับการพัฒนาการเกษตรนะครับ ได้แก่ป่าไม้สาธิตนาข้าวทดลองนะกังหันลม
นะครับ การเพาะพันธุ์ปลานิล
สองเป็นโครงการกึ่งธุรกิจ
มีกระบวนการแปรรูปวัตถุดิบทางการเกษตร
และจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในราคาที่ไม่หวังผลกำไรมากนัก
ส่งเสริมให้ประชาชนที่ได้บริโภคสินค้าที่ผลิตภายในประเทศ
แล้วก็มีการบริหารจัดการการเงินอย่างครบวงจร
ที่เป็นตัวอย่างของการจำหน่ายแบบพอเพียงให้ประชาชนได้ บริโภคผลิตภัณฑ์ในราคาที่ยุติธรรมไม่ได้แสวงหากำไร
สิ่งที่ควรจะเอ่ยถึงเป็นพิเศษนะครับก็คือ เรื่องการเพาะพันธุ์ปลานิล
ปลานิลในความเป็นมาก็คือ มกุฎราชกุมารของญี่ปุ่น ได้ทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มีเรื่องเล่าว่าพระองค์ทรงโปรดเกล้าให้ใช้สระว่ายน้ำ ในสวนจิตรลดาสระว่ายน้ำที่เป็นสระสำหรับว่ายน้ำออกกำลังอะไรเนี่ย
ปรับเปลี่ยนเป็นบ่อเลี้ยงปลานิล โดยมีพระปรารภว่า จะเป็นสระที่ว่ายน้ำมันมันไม่ได้บังเกิดประโยชน์เท่ากับการมาใช้ประโยชน์ในทางการเกษตรนะครับ
อันนี้เป็นตอนแรก นะครับหลังจากนั้นก็มีบ่อเลี้ยงปลามีอะไรต่ออะไรในภายหลัง อันนี้เป็นความปลาบปลื้มของผู้ที่ได้ยินได้ฟังเรื่องนี้เป็นอันมากนะครับ
ดังนั้นโครงการส่วนพระองค์ในสวนจิตรลดาเป็นโครงการที่ริเริ่มดำเนินการจาก พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ นะครับแล้วก็ดำเนินต่อมาด้วยรายได้จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์มีการทูลเกล้าถวายเงินสนับสนุนถวายอาคารเครื่องมือต่างๆบ้างนะฮะ เป็นหน่วยงานราชการหน่วยเดียวที่ บริหารจัดการด้านบัญชีของตัวเอง
ค้นคว้าวิจัยในโครงการส่วนพระองค์ทั้งหมดที่เอ่ยๆกันมาเนี่ยนะครับ
ทำให้เกิด เห็นว่าโครงการส่วนพระองค์ ทั้งหลายที่เกิดขึ้นนี้
เปรียบเสมือนศาสตร์ของพระราชาที่ทรงคิดค้นเพื่อราษฎรโดยแท้